คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุระทึกนี้กันนะครับ

จักรยานยนต์มาจอดอยู่แถวนั้น

ตรงเสาไฟฟ้าครับตอนที่

ยังเห็นว่าคนขับชักเกร็งอยู่เลย

ว่าเขาขับมาชนสองสามรอบ

คือชนประตูแล้วเหมือนกับว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ
คือทับคนทับมอเตอร์ไซค์ทับอะไร

คุณผู้ชมฮะนี่ถ้าหักองศามาอีกนิดนึงนะ

พ่อค้าแม่ค้าแล้วนะครับพอเกิดเหตุการณ์
ขึ้นนะคนก็ไปมุงดูแล้วจังหวะนี้คุณ

กล้องวงจรปิดเปิดเผยนาทีชีวิตนี้
หนุ่มใหญ่ขับรถกระบะออกจากซอย

ก่อนจะพุ่งข้ามเกาะกลางไปชนรั้วของร้านขายกับข้าว
ริมถนนสายลำปางแจ้ห่มที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่มีชาวบ้านกำลังจับจ่ายซื้อของอยู่หลายคน
ทุกคนตกใจแต่ตอนแรกไม่กล้าเข้าไปดูเลยไม่รู้ว่าคนขับเป็นอะไรยังไง
ทำไมถึงขับพุ่งชนพุ่งชนแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านเริ่มสังเกตความผิดปกตินี่
ต้องรีบเข้าไปดูใกล้ๆเปิดประตูรถในการช่วยเหลือ ค่ะ
คนขับยังอยู่ในอาการชักเกร็งคล้ายกับเป็นโรคลมชักนะคุณ
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูนะตอนที่เอาตัวเขาออกมาเขาก็ยังชักเกร็งอยู่เลย
ค่อยนำตัวเขาออกมาจากรถนะค่อยดูไปด้วยกันคุณผู้ชมฮะ
นำตัวออกมาแล้วก็นอนบนทางเท้านะฮะประสานกู้ชีพมาปฐมพยาบาลนะครับ
ตอนที่นำตัวออกมาเขาอยู่ในอาการมือเกร็งเท้าเกร็งชักเกร็ง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องผสมพยาบาลจนอาการเริ่มดีขึ้น
ก่อนจะรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลลำปางนะครับ
ความเสียหายนอกจากรั้วของร้านค้าและยังมีรถจักรยานยนต์ของนายสุเทพพิพิษ
อายุ สี่สิบเก้า ปีที่เมื่อกี้ถูกชนเนี่ยก็พังเสียหาย
คุณดูสิตอนนี้ ตอนนำตัวคนขับออกมาบนทางเท้าเนี่ย
ตัวเขายังมีอาการเกร็งต้องเอามือรองศีรษะไว้
ไม่งั้นศีรษะจะกระแทกพื้นนะคุณนะ
อาการแบบนี้นะฮะต้องแบบให้นอนตะแคงนะครับแล้วก็รอเจ้าหน้าที่มาช่วยนะครับ
ส่วนคนขับรถจักรยานยนต์ที่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะว่ารถกระบะคันนี้พุ่งเข้าชนด้วย
ก็มีแผลถลอกตามร่างกายเท่านั้นนะฮะบาดเจ็บเล็กน้อย
หลังจากนี้ก็ต้องรอคนขับรถกระบะคนนี้
ก็คือนายวีรชนบุญประพันธ์อายุสี่สิบเก้าปี
ได้รับการรักษาจนหายดีก่อนรวมถึงเรียกสอบญาติด้วยนะ
ว่าคนขับรถคันนี้เขามีเขาเรียกอะไรนะโรคประจำตัวอะไรหรือไม่นะครับ